พาคุณผู้ชมไปสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาฏและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
นอกจากจะมีการจัดนิทัศกาล

แล้วก็มหากรรมอาเซียนแล้วนะครับ

คือเรื่องของการออกร้านจำหน่ายสินค้า
วัฒนธรรมของดีจาก เจ็ดสิบหก จังหวัด

ติดตามได้จากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิได้เลยครับ
เสื้อผ้าล้านนาเครื่องประดับจากแม่สอดจังหวัดตาก
หมูกรอบทั้งแคปหมูติดมัน
หมูกระจกแคบหมูไร้มัน
กินกับน้ำพริกหนุ่มสูตรกลม
หรืออร่อยกับไส้อัวป้าตุ๋ยจังหวัดเชียงใหม่

ที่ยกขบวนสินค้าวัฒนธรรมจากเก้าจังหวัดภาคเหนือมาไว้ที่นี่
ลีลาการชักชาแบบปักใต้แท้ของร้านชาชักผู้ว่าเดย์จังหวัดยะลาก็เด็ดไม่แพ้รสชาติชาที่เข้มข้นหอมหวานมัน
ข้าวหมกไก่ไก่ทอดสุดต้นตำรับอาหารขาวหวานเลือกทานกันให้สะใจ
แต่ถ้าใครชอบกระเป๋าย่านลิเภาที่สวยงามประณีตก็มีให้เลือกหลากหลายแบบ
ผ้าปาเต๊ะไข่มุกและเครื่องประดับเลอค่าของดีภาคใต้รวมไว้ให้เลือกสรรตามชอบ
ส่วนของดีบ้านฉันภาคอีสานก็มีเพียบอย่างผ้าไหมสวยสีและลายหลากหลายแบบนี้
ก็สัญหาได้ที่ของดีจังหวัดสุรินทร์ค่ะหรือใครชอบมัมหมูปลาร้าบองต้องของจังหวัดชัยภูมิ
แต่ศรีสะเกดยังมีของดีอีกอย่างเช่นครุน้อยบ้านสะอางค่ะ
ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการทำครุขนาดจิ๋วคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นอยู่นี้นี่นะคะโอ้โหจะเห็นว่าเป็นงานที่ละเอียดมากมาก
ครุเป็นภาชนะตักน้ำของชาวบ้านภาคอีสาน สานจากไม้ไผ่นำมาลงน้ำมันยางและชัน ใช้กักเก็บน้ำได้ แต่ว่าปัจจุบันได้ปรับให้มีขนาดเล็กลง เพื่อใช้เป็นของตกแต่งบ้าน เป็นของใช้หรือของที่ระลึก เป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของตำบลห้วยเหนืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ในงานนี้ยังมีการแสดง
ประเภทศิลปะการแสดงพื้นบ้านของทุกภาคให้ชมกันด้วย
อย่างรำรำมนาจังหวัดชัยนาธ
ที่ลุงป้าน้าอามาร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน
แสดงถึงวัฒนธรรมพื้นบ้านที่ทรงคุณค่า

ใครได้มาเที่ยวชมงานนี้ต่างก็ประทับใจค่ะ
ประทับใจพวกสินค้าโอท็อปที่มา
ก็มีของจังหวัดที่หนูอยู่ด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะพอมาเจอในกรุงเทพอะค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานมหากรรมวัฒนธรรมรัตนโกศิลป์
ใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสี่ ปีกรุงรัตนโกสินทร์
เนื่องในโอกาสแห่งการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์
เป็นเมืองหลวงของประเทศแห่งราชวงศ์จักรี
โดยมีกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมของไทยและอาเซียนตลอด ห้า วันจัดงาน
เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน